ไปต่อที่จังหวัดบุรีรำผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เลิกกันกับเมียเขานะฮะ
แต่เขาต้องรับผิดชอบในการเลี้ยงดูลูกสองคนเพียงคนเดียว
แต่ไปถูกญาติของเมียกีดกัน
เขาก็โมโหมันอัดอั้นตันใจ
พอไปเจอญาติเมียคนนั้นเอาขวานจามเลยเอาขวานตีเลย
ญาตินั้นบาดเจ็บสาหัสเลยฟันหักไปสี่ซี่คุณผู้ชม
ตำรวจสพชำนิจังหวัดบุรีรำนะครับ
ก็เข้าไปสอบประคำนายสุพรรณพิมพ์อักษรอายุห้าสิบปี
ก่อเหตุใช้ขวานไปจามแล้วก็เอาด้ามทุบ
ทุบนายอำนวยผลเต็มอายุหกสิบสองปี
มีตำแหน่งด้วยนะฮะเป็นสมาชิกสภาเทศบาล
ตำบลชำนิอำเภอชำนิบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบหกมิถุนายน
นายสุพรรณผู้ต้องหาเนี่ยก็สารภาพ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปเอาข้าวสารที่บ้านแม่
แต่ไปเจอนายอำนวยซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน
เจอแบบบังเอิญนะครับที่บริเวณหน้ามร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะฮะ
เห็นนายอำนวลนั่งอยู่ที่หน้าร้านบนแคร่
จอดรถนะฮะพอเห็นเขาบอกว่ามันเลือดขึ้นหน้า

ด้วยความแค้นอัดอั้นตันใจมานาน
เปิดเบาะรถมันมีขวานอยู่ครับเตรียมมาเลย

แล้วก็เอาด้ามฟาดหน้าอีกทีหนึ่ง
สาเหตุเพราะว่าเขาเข้าใจว่านายอำนวยกีดกัน
นายอำนวยเป็นญาติกับอดีตเมียเขากีดกันไม่ให้ไปเจอกับอดีตเมียซึ่งเลิกกันไปแล้ว
แต่ฝ่ายผู้ชายเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยรับภาระในการเลี้ยงดูลูก

ส่วนอดีตภรรยาไปทำงานอยู่กรุงเทพนู่น
แล้วต่อมาอดีตภรรยากลับมาอยู่บ้านช่วงโควิด
ก็เลยพยายามติดต่อไปเพื่อขอเงินให้มาช่วยกันหน่อย
เรื่องของค่าเทอมลูกกำลังจะเปิดเทอม
แต่กลับถูกนายอำนวยกีดกันไม่ให้ไปเจอติดต่อกันไม่ได้

ช่วงก่อนหน้านี้มีการขี่รถไป

ก็ถูกนายอำนวยขับรถกระบะมาประชิดเหมือนจะชน

พอเจอหน้ากันก็เลยแบบเลือดขึ้นหน้า นะฮะ ค่ะ

บอกว่าปกติแล้วเนี่ยนายอำนวย

เวลาชาวบ้านเขามีปัญหามีเรื่องกัน
พจน์กับเมียเขาเนี่ยเพราะว่านายสุพจน์เนี่ยชอบไปทุบตีทะเลาะภรรยาเป็นประจำ นะประกอบกับอดีตภรรยาเนี่ยมาปรึกษาและขอความช่วยเหลือสองครั้งแล้ว
ครั้งแรกนายอำนวยก็ไปช่วยคุยกันจนกลับมาคบกันใหม่
แต่นายสุพธก็ยังตามไปทุบตีอดีตเมียจนเมียต้องหนีไปอยู่กรุงเทพครับ

ไม่ใช่ไม่ใช่เลยมีครั้งเดียวเท่านั้นแหละที่ว่าไปคุยกันครั้งเดียว
ครั้งนั้นที่ว่าเอาผู้ใหญ่มาพูดคุยกัน
คนใหญ่มาพูดคุยกันแค่นั้นแหละ
ก็คือคุณลุงสอทอนี่แหละเป็นคนช่วยพูดหนึ่งในผู้ใหญ่ที่พูดใช่ไหม
คนแบบว่าถ้าพี่น้องมีเรื่องรถชนรถความมีเรื่องมีราวอะไร
สทนี่จะเป็นคนไกลเกลี่ยให้ทุกครั้งอย่างนี้นะมันเป็นคนดีมาก
นักข่าวไปถามแม่ของผู้ต้องหาเองนะฮะก็ชื่อว่านางบาง
ก็บอกว่าไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่าลูกชายกับนายอำนวยมีเรื่องอะไรกัน
เนื่องจากว่านานทีลูกชายจะเข้ามาเอาข้าวสารที่บ้านไปกิน
ซึ่งเธอเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อีกทั้งตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าหลานสองคนอยู่กับใคร
ใครเป็นคนเลี้ยงดูถ้าลูกชายต้องติดคุกไปอันนี้แม่ของผู้ต้องหานะครับ
เบื้องต้นนายสุพธถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสและพกพาอาวุธ
ก็ถูกนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ